หลังจากได้ฟังสรุปนะฮะ

เริ่มที่ทิศอาตอมสัมพันธภาพก่อน

มาติดตามรอฟังผลคดีอยู่ที่บ้าน

ยังรู้สึกงงกับการแถลงของตำรวจ

แล้วตกลงคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือหรือไม่
ตอนนี้ยังต้องมารอลุ้นอีกว่า
ผู้ต้องหาทั้งหกคนจะได้รับโทษอะไรบ้างครับ

งงครับงงแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ย

แล้วก็ตอนแรกบอกปิดคดี
แล้วก็พอตอนหลังบอกว่าแถลง ปิดสรุปปิดสำนวนคดี
ปิดสำนวนแต่ว่าไม่ได้ปิดคดี
เราก็เลยงงเอ๊ะตกลงว่ายังไง
ก็มีนักข่าวถามข้อสงสัยหลายอย่าง
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องในสำนวนที่ไม่สามารถที่จะตอบได้
ประชาชนอย่างเราก็เลยงงว่าตกลงว่ายังไง

คุณฮิปโปตอนนี้ home isolation อยู่ที่บ้าน

เปิดใจผ่านวิดีโอคอลนะครับ
ผลสรุปของคดีไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้
จะพูดว่าโล่งอกก็พูดได้ไม่เต็มปาก
ความรู้สึกของคุณฮิปโปนั้นไม่ต่างจากคุณแอนนานะฮะ
ที่โพสต์บอกว่าสะเทือนใจครับ
สงสัยไหมหนูสงสัยไหมมันก็มีบางอย่างที่ไม่ตรงอย่างที่เราตั้งข้อสังเกตไว้บางอย่าง อืมเช่นการตกเรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็มีหลักฐานเอามาแย้งเนาะแล้วก็ อืม
เราก็แค่ได้ได้แต่น้อมรับอะพี่แจ๊ค สำหรับหนูนะมันก็ได้แต่น้อมรับ อืมค่ะ
แต่ถามว่าจะยังไงต่อ
ก็สุดแล้วแต่ทางคุณแม่เลย อืมค่ะ เห็นแอนนาโพสต์บอกว่าสะเทือนใจมาก ก็ก็ก็คิดก็ก็ต้องตามนั้นนะพี่แจ๊ค
นั่นก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของคนใกล้ชิด
ของคุณตังโมเนี่ยนะคะเพื่อนนะคะ
หลังจากฟังแถลงแล้วมีความรู้สึกยังไง
แต่ว่าถ้าเข้าไปดูในโลกออนไลน์นะคุณนัทพงศ์
คือวันนี้ก็ร้อนแรงเลยล่ะนะคะ
คนติดตามคดีนี้กันเยอะ
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กนะคะ

คือสนใจขณะที่ดันแฮชแท็กนี้
ขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอะนะคะ
คือคนก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริงว่าวันนี้ตำรวจจะแถลงว่ายังไง
แต่ว่าในความคิดเห็นในมุมต่างของทั้งนักแสดงคนดังคนในวงการ
ก็ให้ความสนใจเรื่องนี้แล้วก็โพสต์เรื่องนี้กันนะคะ
อย่างแต๊งพงศกรอันนี้อดีตคนรักนะคะ

อันนี้แซ่บถ้าภาษาเน็ตเขาบอกอันนี้แซ่บ
ต้องใช้คำว่าแซ่บเพราะว่าโพสต์ถึงทนาย
ทนายแม่กับแม่นะคะ
แล้วก็พูดถึงกรณีที่ทนายไปต่อว่าคุณหญิงหมอ
ผู้มีคุณอุปการณ์ต่อชาติบ้านเมืองมาหลายปี
บอกว่าคดีนี้ไม่ใช่เรื่องของทนายกับแม่แตงโมสองคน
อันนี้เดี๋ยวฉันยกมานะคะ

และการทำงานของพนักงานสืบสวนสอบสวน

คนไทยทั้งประเทศมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์

คุณแต๊งบอกว่าด่าคนอื่นหิวแสงให้ดูตัวเองก่อนไหม
รับเป็นทนายคดีดังแต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
ให้คำปรึกษาคุณแม่ยังไง
ถึงโดนสังคมด่านักกว่าเดิมอวยแต่ตำรวจ
แล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยให้คุณผู้ชมอ่านเองนะคะ
นี่คือโพสต์แซ่บของคุณแต๊งค่ะ
หลังจากที่มีการแถลงทั้งตำรวจทั้งคุณแม่ทั้งทนาย
เพราะวันนี้ก็มีช่วงหนึ่งที่คุณแม่กับทนายก็ขึ้นเวทีด้วย

ผู้จัดชื่อดังอย่างหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ
ก็คอมเมนต์โพสต์นี้ค่ะบอกโอ้
กลับมาถึงก็มีเรื่องตามต่อเลยนะคะ
นี่ค่ะก็เรื่องของอันนี้ก็คือโพสต์จากคนในวงการบันเทิงนะคะ
ส่วนแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์วันนี้โพสต์ภาพ
ไปทำบุญวัดป่าหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี
ตามรอยพระอาจารย์กล้องพระครูธรรมสโรธสร้างบุญที่วัดป่าหนองอ้อค่ะ
ซึ่งคุณหญิงเนี่ยโพสต์บอกว่ามีปริศนธรรมว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นลิขิตกรรมทำวันนี้ให้ดีที่สุด
งานในกระบวนการยุติธรรมเป็นลิขิตชีวิตที่ถูกกำหนดมา
เช่นเดียวกันกับคดีแตงโมกำลังทำให้ดีที่สุด
ไม่หวั่นไหวกระแสใด คุณหญิงก็โพสต์แบบนี้นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงนะคะนี่ค่ะ
ส่วนเพื่อนของคุณตังโมอีกคนนึงนะคะก็คือคุณแอนนานะคะ
ก็โพสต์หลังจากฟังแถลงสรุปคดี
สั้นค่ะนี่เลยค่ะสะเทือนใจ
ขอโทษนะที่ทำได้เท่านี้อีกไม่กี่วันก็ต้องส่งแตงโมไปไกลแสนไกลแล้ว

นี่ค่ะ นี่จะบอกว่าแตงโมคือเพื่อนที่ตั้งแต่มหาลัยนะ เพราะว่าฉันสนิทกับแอนนาที่สุด ในในคณะในมหาลัยฉันสนิทกับแอนนาที่สุด
แอนนาจะเป็นเพื่อนเรียนของฉันเพราะแอนนาเรียนเก่งมาก
คนถามเยอะมากว่าทำไมแอนนาหน้าคล้ายขวัญอุ

อุ้ยตายแล้วแยกยากมากเลยค่ะเนี่ย เวลา เดินไปไหนมาไหนเขาจะถามคนไหนอันนาคนไหนแตงโม แยก ยาก ตั้งแต่สมัยเรียนทุกคนจะถามเดี๋ยวนะ
เอาหน้าใกล้ๆกัน ดูดิ ดูออกเหรอ
ไหนแตงโมคนไหนนา โพสต์ทั้งคำพูดโพสต์
ทั้งคลิปนะคะนี่คือความรู้สึกของคุณแอนนาที่โพสต์หลังจากตำรวจแถลงข่าวอีกคนนึงไหมแท็กพระรัน
ยู แท็กพระรันยูโพสต์บอกมันจบนานแล้วที่จริงไม่ต้องรอถึงวันนี้หรอก นะคะเป็นพื้น backgroundฮะ อืม
สีดำนะคะเช่นเดียวกับ
ตั้งคำถามถึงคดีนี้บอก

แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามสามอันปึ้งปึ้งปึ้ง

อีกคนนึงนะคะคุณตายสายทานนิยมการ

ชาวโซเชียลเขาเคยเห็นกันแล้ว

ตอนที่แตงโมนั่งปัสสาวะ
เกาะขาแซนซึ่งสำคัญมาก

คนบนเรือแต่ละคนมาจากไหนกุญสือคือ
ใครทำไมต้องให้โกหก

เส้นผมโรเบิร์ตการทิ้งหลักฐาน
ลงในน้ำและสุดท้ายให้การ

ถ้าเป็นแค่อุบัติเหตุมีคำถาม
ในใจอีกหมื่นล้านคำที่อยากรู้
นี่คือโพสต์ของคุณตายสายถ่านนะคะ

โพสต์ถึงการแถลง
บอกว่าแถลงเหมือนกับไม่แถลง

มีคนแชร์ไปเยอะเลยค่ะ นะคะ ครับ

ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งค่ะ